ปฏิเสธตลอดครับตั้งแต่
จะให้เซ็นผมก็ขออ่าน ขออ่านสองรอบไม่ให้อ่านบอกเซ็นเซ็นกันไปก่อน ใครบอกให้เซ็นเซ็นไปก่อนครับ เจ้าหน้าที่ตำ

ชุดจับกุม ซึ่ง
ขออ่านก็ไม่ให้อ่าน ขออ่านก็ไม่ให้อ่าน ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเซ็นไป คิดอะไรบ้างตอนนั้น ครับ คือกลัวครับไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไร

กลัวอะไรกลัวใคร เขาอยู่ในห้องเขาไม่ได้พูดดีกับเรานะครับเขาแบบ
คือจะให้เราเซ็นเราขออ่าน
เขาทำอะไรกับเราบ้างตอนนั้น
แต่เขาเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวอะไรครับ

ก่อนหน้านี้ผมพยายามคิดว่าไม่เป็นไรครับ

ทางอัยการ ไม่รับสำนวน
เพราะต้องการผลรายงานผลการฟื้นฟู
เจ้าหน้าที่ที่เดินรายงานเดินเอกสารของ

แล้วกลับไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บสำนวน
ในขณะที่พนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน

เลยทำให้สำนวนนั้นเก็บอยู่ในห้องสำนวนซึ่งมีเอกสารมาก
แล้วก็ได้เมื่อวานนี้ได้ระดมค้นกัน

การที่ไปขอ

วนไปส่งอัยการ อัยการก็มีความเห็นตามสั่งไม่ฟ้อง แล้วก็นำผลของคำสั่งหรือคำไม่สั่งไม่ฟ้อง มาที่กองทะเบียนประวัติอาชญากร แล้วก็มีการประชุมกันเมื่อคืน ลบชื่อออกจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรที่เรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราขึ้นชื่อหัวรายการเอาไว้
ที่บอกว่าติดคุกฟรีติดฟรีไปเจ็ดวันนะคะ
วันที่ว่านี้คืออยู่ที่ห้องขังของโรงพักสองวัน

แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แกนใหญ่ของเรื่องนี้ค่ะ
แกนใหญ่ของเรื่องคือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิด
แล้วถึงแม้ว่าจะถูกติดไปเจ็ดวันเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ได้ทำผิด

คุกโรงพักแล้วก็คุกเรือนจำนะคะ
แล้วประวัติเนี่ยก็ถูกอยู่
เป็นชื่อที่อยู่ในประวัติอาชญากรรมเนี่ย

เจ้าตัวเนี่ยมารู้ตัวตอนที่ทำงานล่าสุด

เขาบอกว่าอยู่ให้ครบโปรแล้วก็เป็นพนักงาน
ไอ้จังหวะที่จะครบโปรเนี่ยค่ะจะครบสี่เดือน
เขาก็ไปตรวจสอบบริษัทที่น้องสังกัดเนี่ยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบแล้วก็พบประวัติที่ว่าเจ้าตัวเลยเพิ่ง

มันก็เลยย้อนกลับไปว่าไม่ใช่เขาเคยทำนะคะ
คือเขาไม่ใช่ตั้งแต่แรก

แล้วประวัติอายกรรมเนี่ยยังหลอนอยู่จนกระทั่งเจ็ดปีที่ผ่านมา

ตอนที่สามารถติดต่อกับท่านวิราชัยได้
เมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมวันนั้นล่ะค่ะ
เพิ่งลบไปตอนนี้ตัวเขาเนี่ย
อายุ ยี่สิบเจ็ด เต็มแล้ว ยี่สิบเจ็ด

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีหรือไม่ดีไม่ทราบแหละ

แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่น้องอายุ สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้

ว่าเส้นทางตลอดเจ็ดปีมันเกิดอะไรขึ้น

จนกระทั่งบริษัทปัจจุบันเนี่ย
เข้าใจว่าเขามีประวัตินี้จริง

ก็เลยกลับไปย้อนค้นของตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น

ท่านแรกคือคุณเฉลิมพลอยู่ดีนะคะ

แน่นอนค่ะเราจะหาใครไม่ได้

ในฐานะกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชน
ทนายสวริยาชัยยังทันทวี

ทนายโก้เราก็ไปเยอะแล้วนะคะ

อยู่ในวัยคนนองใช่ไหมคะ
แล้วคือที่บอกแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ
คือกำลังจะบอกว่าอยู่ในวัยคนนองแล้วเพราะเอิญก็ทรงผงทรงผม
เด็กอะใช่ไหมเด็กวัยรุ่นเลยเราไว้ผมยาว

เป็นยาวแล้วมันจะเป็นแบบฟูๆหน่อยครับ

ดูแล้วดูแล้วพีชแน่ดูแล้วติดยาแน่ไหม?
เอางี้มองตัวเองในวันนั้นย้อนกลับไป

มีคนเคยทักตอนอายุตอนนั้นไหมคะว่าเล่นยาป่ะเนี่ย

คือมันถูกพูดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องสงสัย
เพราะว่าการที่เราผ่านด่านวันนั้น

ใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นที่มาที่เราย้อนกลับไปว่า
ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบผมฟู
ยาวไว้หนวดไว้เครา

อาจจะดูคล้ำกว่านี้นิดหน่อยไหม ครับ
ขอเล่ากลับไปวันนั้นก่อนนะคะคุณผู้ชม

ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายวันศุกร์ที่แปด

เลิกงานกำลังจะกลับบ้านที่พัก
แล้วก็เจอเขาตั้งด่านพอดีเขาก็เลยสุ่มตรวจเรา
ด่านอะไรตั้งบ่ายสามอะ ไม่มัน

ก็ยืนอยู่ใต้ทาง
เหมือนใต้ทางด่วนอะไรอย่างนี้ครับ

พอเขาเห็นหน้าเราก็บอกน้องเดี๋ยวพี่ขอตรวจปัสสาวะหน่อยนะ

ลักษณะการตั้งไม่ใช่ด่านไม่ใช่ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์

มีตำรวจเยอะไหมคะตรงนั้นที่เราเรียกด่าน วันนั้น
มีประมาณห้าหกคนได้ครับตำรวจ

มีรถกระบะจอดคันหนึ่งครับแล้วก็มอไซค์ อ่า

ทีนี้เรียกเวลาเรียกนี่
เรียกเรียกเรียกรถอะไรคะเขาเรียกรถอะไรบ้าง

เขาไม่เรียกทุกคันเขาจะสุ่มเป็นบางคัน
แล้วรถที่ผมนั่งมาเนี่ยโดนพอดี
ผมนั่งริมประตูพอดีเขาก็เลยเรียกเรียกเราลงมาขอตรวจปัสสาวะ

วันนั้นนั่งมากันสี่ห้าคนได้ครับ
คนเราเรานั่งใกล้คือชิดมาทางขอบทางสุดใช่ไหม?
คือถ้าสมมุติตำรวจเดินออกมาจากฝั่ง
ผมนั่งอยู่หัวรถเลยครับแล้วก็อยู่ตรงประตูตรงหน้าต่างพอดี

เขาก็ขอตรวจปัสสาวะเราเราก็โอเคครับพี่อะไรอย่างนี้

เดี๋ยวตอนที่เขาเรียกตรวจปัสสาวะเขาบอกไหมว่าเขาคือด่านอะไร
เรากำลังตรวจอะไรอะไรอย่างนี้เขาบอก

เวลาเรียกเขาต้องเรียกรถหยุดด้วยใช่ไหมคะ?

เวลาเขาเรียกรถหยุดเขาเขามายังไง
เขาก็เดินมาฝั่งละคนนะครับ ฝั่งหนึ่งเขามาขอดูแบบใบขับขี่ดูอะไรเงี้ย เออ อ่า ค่ะ
พอเขามาเจอผมเขาก็ขอตรวจปัสสาวะ
เดี๋ยวเวลาตำรวจเรียกจอดเนี่ยนะคะคือเดินมาขวางถนนไว้ใช่ไหม

แล้วก็ขอตรวจหน่อยไม่ได้แจ้งว่าตรวจเรื่องอะไร

ไปทางฝั่งคนขับขอใบขับขี่

ตอนลงมาตรวจหน่อยเนี่ยเขาแจ้งเราไหมว่าเราน่าสงสัยอะไร

เขาก็พอเราปัสสาวะเสร็จ
พอผลมันออกมามันขึ้นสองแถบเนี่ย

เขาก็ถามเราคำแรกว่าเล่นมาเมื่อไหร่
เราก็บอกว่าเปล่าผมไม่ได้เสพไม่ได้อะไรอย่างนี้

เก็บหมดแล้วเขาก็พาเราไปที่โรงพัก

โดนจับนะตรงนั้นประมาณเจ็ดแปดคนที่ไปโรงพักด้วยกัน

หลังกระบะก็ใส่กุญแจมือเราไว้ก่อนกับ

แล้วก็รอจนเขาเสร็จเรียบร้อย

ไม่สงสัยแล้วมันขึ้นนะ ถ้ามันถ้าตรวจเจอจริงๆมันจะขึ้นขีดเดียวเข้มๆเลยครับ
คือรู้อยู่แล้วว่าเวลาตรวจแล้วมันจะเป็นแบบไหนใช่ไหม
อะวันนั้นของคุณขึ้นสองขีด แล้วเป็นสองขีดแบบจาง อ่าทีนี้ เขาก็ถามแหละ สองขีด ใช่ครับ
ว่าเล่นมาหรือไม่เล่นเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เล่นยา

วันนั้นไม่ได้ทานครับแต่ ตำรวจถามเราอยู่ว่าแบบกินเอ็มร้อยลิโพหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ผมก็บอกว่าผมทานประจำแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันแบบมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้
เนี่ยมีคุณโดนเรียกสุ่มตรวจคนเดียวเหรอคะ?
ในรถมีสามคนครับ

ผมโดนคนเดียวที่ไปโรงพักอีกพี่อีกสองคนก็คือมันขึ้นเข้มๆครับ

คือมันขึ้นแบบสองขีดแบบเห็นชัดเลยครับ
แต่ของผมนี่ขีดที่สองมันแบบซีดหน่อยครับ อืม
ทีนี้คนอื่นในรถเนี่ยก็คือกลับไปที่ทำงานเออกลับบ้าน

เขาไม่ได้ตามครับเพราะวันนั้นกำลังกลับบ้านกันพอดี
เขาก็กลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็โทรแจ้งที่บ้านผมให้
ครับแล้วคนอื่นอื่นที่บอกว่ารอขึ้นรถกระบะไปด้วยกันอะ
ส่วนใหญ่คนที่โดนตรวจเนี่ยก็เป็นเป็นรถลักษณะแบบไหน
รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งธรรมดารถขนของหรือเป็นรถยังไงคะที่โดนสุ่มนะ
ทีนี้คือยังไงคุณก็ยังยืนยันอยู่ใช่ไหม

โทษนะคะเอาจริงตอนเด็กเราเคยแบบคนองอะคนองแบบแอบล่องแอบ
เคยไหม ไม่มีเหรอไม่มีเลยใช่ไหม ไม่มีครับไม่เคยใช่มีแค่

พอไปถึงโรงพักเขาก็ให้เราปัสสาวะใส่ขวด

เขาเอาเอกสารมาวางเรียงกัน
แต่คือเอกสารเหมือนมัน

แต่เราเห็นแต่มีแต่ตาคุด

ผมก็บอกพี่ผมขออ่านก่อนได้ไหม

เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ไปเซ็นก่อน อืมเดี๋ยวหยุดตรงที่เซ็นก่อนนะเรียนขอกลับไปที่ตั้งด่านก่อน
ทนายโก้ค่ะไอ้ลักษณะการตั้งด่าน

ยังไม่ค่อยมีข่าวเรื่องของว่า

กลายเป็นว่าก็ตั้งด่านแล้วก็ทำการตรวจค้น

คือถ้าย้อนกลับไปในจังหวะช่วงปีนั้น

นี่มั้งคะที่ทางสื่อออกมา
อะไรต่างนะคะว่าตั้งด่านอย่างนี้ไม่ชอบ

จะต้องมีระเบียบออกมาทำอย่างนั้นอย่างนี้

อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคือถ้าย้อนกลับไปในปีนั้น

การที่ไม่ได้แจ้งเลยว่าเป็นด่านตรวจแอลกอฮอล์
ตรวจหาอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกติอีกเหมือนกันในช่วงปีนั้น
จริงย้อนกลับไปดิฉันก็จำไม่ได้ว่าปีไหน

จริงก็ควรที่จะแจ้งให้ทราบว่าท่านทำอะไรกันอยู่
นะคะแล้วคนที่เขาจะกระทบสิทธิ์เขา
เขาก็ต้องทราบว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะไร
กับการที่ท่านกำลังทำอยู่ตรงนี้
บางทีการตั้งด่านที่ท่านกำลังตั้งอยู่ก็เหมือนคนปกติทั่วไป
ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่แล้วก็ไปเจอว่ามีการตั้งด่าน
ทีนี้ถ้าตั้งด่านเนี่ยท่านก็แจ้งนิดนึงว่า
ท่านกำลังทำอะไรกันอยู่นะคะตอนนี้ในอนาคตพูดตรง
ว่าท่านก็ตั้งป้ายอันนี้ตรวจแอลกอฮอล์นะ
หรือว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นท่านกำลังจะดักคนร้าย
คนที่มาในสถานที่ณขณะที่ท่านกำลังตั้งด่าน
ก็จะได้เข้าใจด้วยว่าตรงนี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่

ทั้งคนที่จะเดินผ่านทางมาก็จะได้รู้ว่า
ท่านกำลังจะจับคนร้ายหรือท่านกำลังจะตรวจหาสารเสพติด
หรือว่าท่านกำลังจะ ทำอะไรก็ช่างที่จะเป็น ประโยชน์กับสังคม
พูดตรงตำรวจก็ ใช่ใช่ น่าจะชี้แจงใช่ไหม

คือเนื่องจากทางทีมงานเราได้คุยกับท่านวีรชัย

คือคุยกับท่านวิราชัยท่านก็บอกว่าไอ้วิธีการตรวจด้วยณปีนั้นที่ที่คุณมดตรวจเนี่ยนะ
คือก็ยอมรับว่ามันไม่มีประสิทธิภาพมากพอ
แล้วเมื่อมารู้ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพมากพอ

แต่ว่าในปีนั้นที่คุณมดโดนตรวจยังเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่
ซึ่งพี่อีกสองคนที่โดนตรวจตอนนั้นเนี่ยถ้ามันขึ้นม่วงเข้มแปลว่าไม่มีเหรอ?
ครับถ้าขึ้นสองแถบสองขีดเข้มคือไม่มี
ซึ่งมันมันเป็นสีม่วงหรือเปล่า อ่า แถบสองแถบสีม่วงแล้วเข้มไม่มี เป็นสีม่วงครับ
แต่ของคุณอีกแถบนึงมันดันจางเอาอย่างนี้แปลว่าสงสัยว่ามี
ใช่ไหมคะทีนี้พอขึ้นไปปุ๊บ
อันนี้เขาโดนจับไปกันหลายคนพอขึ้นไปโรงพักปุ๊บค่ะ
จังหวะนี้แหละพออ่านข่าวแล้วมันสะดุดว่า
จริงเรามีสิทธิ์อ่านก่อนได้ไหมล่ะ ก่อนเซ็นอะ
ถ้าอย่างนี้ฉันเป็นเขาเนี่ยดิฉันอาจจะแบบอ่านแล้วไม่รู้เรื่องก็ได้นะ
แต่ยังไงขออ่านหน่อยเผื่อโทรหาใครถามก่อนได้ก่อนจะเซ็น
อะยังไงคะสิทธิ์ของเขาเขาอ่านได้ไหม?
เป็นสิทธิ์ที่จะทราบว่ากระดาษแผ่นนี้ที่เราจะลงชื่อค่ะ
ท่านกำลังตั้งข้อหาอะไรเรานะคะท่านดำเนินการอะไร
จนสุดท้ายบอกว่าเซ็นไปเถอะเนี่ยท่านกำจับกลุ่มเราแล้ว นะคะ
สิทธิที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่งท่านต้องแจ้งให้เขาทราบก่อนว่า
เขามีสิทธิ์ที่จะดูเอกสารหนึ่งสิทธิ์นะคะ
ท่านจะจับกลุ่มเขาแล้ว สิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะหรือจำเลย
มีแน่เลยค่ะสิทธิ์ที่บอกว่าจะก่อนจะเซ็นเอกสารเลย
ท่านสามารถที่จะพบและปรึกษาทนายความสองต่อสองนะคะ

ไม่ใช่ค่ะแล้วก็สิทธิ์ที่นะคะท่านนะคะ
จะสามารถที่จะให้คนที่ท่านไว้วางใจนะคะมาร่วมอยู่ด้วย
เพราะว่าท่านกลัวถูกไหมท่านก็เลยเซ็น
จริงชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวผมขอให้ญาติพี่น้องผมมาก่อนนะ
เพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้คือกลัวแล้วถูกจับมาแล้ว
ใช่ใช่ อ่าแล้วตอนนี้คือสถานการณ์ชาวบ้านเนี่ยส่วนมากก็ถูก
จับรับสารภาพไปก่อนฉันจับกลุ่ม
ตอนนั้นได้ตอนนั้นคุณมดแค่ขอขออ่านใช่ไหม

ไม่ได้บอกว่าผมขอทนายหรือว่าผมขอโทรหาแม่ก่อน

ทีนี้ตอนที่คุณเห็นว่าเป็นเอกสารซึ่งมีตราครุฑเรียงกันอยู่
แล้วตอนที่บอกว่าขอผมขออ่านก่อนได้ไหม

เพราะอย่างพี่นะเวลาเห็นเอกสารงงนะ
ภาษากฎหมายอะ
แต่อย่างน้อยก็คือขออ่านก่อนครับว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างครับในในกระดาษใบนั้น
ตอนนั้นอายุสิบเก้าก็ยังคิดว่าเฮ้ยต้องอ่านก่อนใช่ไหม

ที่ไปตรวจปัสสาวะอีกรอบหนึ่งที่โรงพักเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนคะผล

ก็คือให้เราเก็บไปเลยเก็บปัสสาวะใส่ขวดไปเลย อ่า เขาเก็บไปทำอะไรฮะ เขาเก็บไปตรวจ อะแล้วมันไม่ต้องตรวจก่อนเซ็นเหรอ กันเนี่ยค่ะจริงๆแล้วดิฉันกำลังจะบอกว่าหนึ่งยัง
ไม่จบนะคะกำลังจะบอกว่า ถ้าจะช่วยกันจริงๆในอนาคตพนักงานจับกลุ่มอะค่ะ ก็อ่านให้เขาฟังหน่อยก็ได้
แล้วก็แจ้งเขาหน่อยว่าท่านมีสิทธิ์อะไรบ้าง
จะได้ช่วยกันช่วยสังคมคือท่านทำงานโอเคเข้าใจแหละ
ทีนี้ท่านก็อาจจะงานเยอะหรือว่าจับผู้ร้ายมา

แต่จริงก็ควรจะให้สิทธิ์นี้กับเขาด้วย
แล้วอ่านเนี่ยก็คืออ่านทุกบรรทัศน

แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ทำแบบนี้ก็ขอบคุณนะคะช่วยกัน

แต่ปรากฏว่าพอทุกคนเนี่ยพอสุดท้ายศาลก็บอกรับสารภาพนะคะในขั้นจับกลุ่ม

บางทีคำพิพากษาที่ผ่านมาท่านก็บอกว่า

แล้วสารก็เชื่อพนักงานจับกลุ่มและพนักงานสอบสวนว่า

แต่พักหลังเนี่ยสารก็เปลี่ยน
คำพิพากษาไม่เชื่อเพราะว่าในการสืบพยานอะไรต่างเนี่ยนะคะก็เลยทำให้
มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องที่ว่ารับสารภาพในชั้นจับกุมสอบสวนเนี่ยค่ะ ทีนี้คุณมดถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะสรุปว่าคุณไม่ได้
แล้วที่เขาไม่ให้อ่านเขาให้เหตุผลว่าอะไรคะ เขาบอกเซ็นไปก่อนเดี๋ยวค่อยอ่านที่หลัง ท่าทีกิริยาเป็นยังไง เขาก็ใส่อารมณ์กับเราหน่อยครับเพราะเราผมถามอยู่คนเดียวไงแล้วผมถามหลายรอบไงครับ ถามคนเดียวเขานั่ง กันอยู่หลายๆคนไม่มีใครถามใช่ไหมคนอื่นยอมเซ็นไหม ก็เซ็นเลย แล้วสุดท้ายคุณก็เซ็น พอเซ็นเสร็จถามอีกรอบไหม ใช่ ครับ เซ็นครับเซ็นเลย ครับ พอเซ็นเสร็จ
เขาก็แจกตามชื่อคนละใบเราถึงได้อ่าน

พี่ผมไม่ได้เสพนะผมไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้
ข้างล่างของโรงพักเหมือนมาหาร้อยเวรอย่างนี้ครับ
แล้วเขาก็กาตรงหัวผมก็ให้เรานั่งคุยกันพักหนึ่ง

เขาก็กาตรงหัวกระดาษเป็นดอกจันทร์
แล้วก็เขียนว่าปฏิเสธทุกข้อเก่าหา ในใบกระดาษใบนั้นนะครับ

กำลังจะบอกว่าสิทธิ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่เซ็นก็ได้
แล้วก็พนักงานสอบสวนหรือพนักงานจับกลุ่ม

ได้ด้วยเดี๋ยวนะคือถ้าสมมุติไม่เซ็นก็ได้ถูกไหม
ก็ให้เขาบันทึกไปนั่นแหละว่าเราไม่ยอมเซ็น

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
นี่ยังมาไม่ถึงกรณีเรื่องของประวัติกองไว้เลยนะคะ
ยังไม่ถึงเรื่องของเข้าคุกที่โรงพัก
แล้วก็เข้าคุกในเรือนจำอีกนะคะสักครู่ค่ะ
กลับมาถึงขั้นตอนนะคะหลังจากที่คุณมด ถูกพาตัวลงไปเจอร้อยเวร
แล้วก็เขามาร์คไว้ให้บนหัวนะคะว่าเราปฏิเสธข้อเก่าหา
เสร็จแล้วทำไมยังเข้ายังเข้าห้องขังอีกอะ
ไม่ทราบครับเขาก็พาขึ้นห้องขังเลย

ใช่เพราะว่าตอนที่เจอด่านเจอวันศุกร์
ใช่ครับ อ๋อก็ติดเสาร์ อ้าวเสาร์อาทิตย์
เอาเสร็จแล้วพอมาวันจันทร์ปุ๊บพาขึ้นศาลถูกไหมคะ

ไม่ต้องขึ้นศาลเหรอ?
น้องเขาคงเข้าใจผิดเพราะว่าคงไปสาร
แต่ไปอยู่ใต้ถุนศาลใช่ไหม ไม่ไม่ครับ
ตำรวจนะครับใส่กุญแจมือแบบเป็นโซ่ยาว
แล้วเขาก็พาไปเรือนจำเลย
ยังไปตะโกนอยู่หน้าเรือนจำเลยว่าเมืองเมืองมาสิบคน

พอลงรถคือออกจากโรงพักเนี่ยไม่ได้แวะไหนเลย
ครับก็ไปที่เรือนจำกลางชนบุรีเลย

เดี๋ยวนะต่อให้รับสารภาพก็ยังต้องขึ้นศาลไม่ใช่เหรอคะ
ก็ตอนนี้ค่ะพนักงานสอบสวนเขาไม่มีอำนาจสอบสวน

ทีนี้ก็เลยว่าผ่านกระบวนการตรงศาลไปยังไง

หรือว่าไม่ทราบเลยว่าเขายื่นขอฝากขังอะไรยังไง

ไม่แจ้งครับก็คือออกจากโรงพักก็คือไปที่เรือนจำ ใช่ ไปที่เรือนจำเลย

อันนี้มันขั้นตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะ พาไปที่นี่ ไม่มีครับ
เขามีแค่มาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเรือนจำแล้วนะ

ตอนนั้นคุณมดเอกใจไหมพี่ผมไม่ต้องขึ้นศาลเหรอ?
ตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยว่าต้องไปศาลหรือไปอะไร

ไม่แต่เดี๋ยวแล้วคุณได้ติดต่อคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไหม?

เสาร์อาทิตย์มาครับมาอยู่หนึ่งวัน
แต่ว่ามาเยี่ยมเราไม่ทันแล้วก็คือหมดเวลาครับ
เห็นอยู่ข้างนอกอย่างเดียวแต่เราออกไปไหนไม่ได้

ได้ค่ะ ขอประกันตัวได้เลยค่ะ

ยังครับวันนั้นยังไม่ได้ประกันตัวนอกจนเข้าไปเรือนจำแล้วครับ
และได้เยี่ยมวันอังคารเขาถึงบอกว่าเมื่อวันจันทร์ไปทำ

อืม สิบเก้านี่คือผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม
ผู้ใหญ่แล้ว ขึ้นศาลผู้ใหญ่แล้วค่ะ หมายถึงว่าในในกรณีเรื่องกระบวนการเพราะฉะนั้น เอ๊ะเดี๋ยวนะดิฉันงงว่าทำไมจากโรงพัก

กระบวนการตรงนั้นมันหายไปตรงไหนหรือว่าเราเบลอหรือเปล่า

ออกมาจากห้องขังก็คือเดินแถวกันออกมา
แล้วก็ขึ้นรถแบบเป็นรถกระบะแต่มีหลังคาแบบเป็นลูกกงอะไรอย่างนี้
แล้วก็เราก็เห็นสองข้างทางตลอดนะครับ

โรงพักแล้วก็ไปจอดอยู่หน้าเรือนจำเลย
เพราะปกติแล้วเวลาคือที่ศาลเนี่ยก็จะมีที่ฝากขังเหมือนกัน
ส่วนมากเขาก็ไม่พอหรอกค่ะก็คือแต่ต้องไปยื่นเรื่องขอฝากขัง
ก็คือพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจควบคุมตัวเกินสี่สิบสองวัน
ซึ่งสมมุติถ้าที่สารไม่มีที่คุมตัวเนี่ย สารจะไปฝากไว้ที่ไหนคะ?

แต่ทีนี้กระบวนการตรงที่พนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะจะต้องขอฝากขังน้องเนี่ยนะคะ
เนื่องจากว่ายังสอบสวนไม่เสร็จถูกไหมคะ
ทีนี้ปรากฏว่าอยู่ดีไปอยู่เรือนจำเลย
หรือว่าไปยื่นคำร้องตอนไหนอะไรยังไงน้องยังไม่ทราบ
ค่ะแต่จริงต้องผ่านกระบวนการตรงนั้นก่อนนะคะ

ทีนี้ปรากฏว่าใต้ถุนศาลมันขังไม่พอหรอกค่ะ

แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือต้องพาเขาแวะไปที่ศาลถูกไหมคะ?

ต่อให้รู้ว่าที่ศาลที่คุมตัวไม่พอก็ตาม
แต่เขาจะต้องแวะที่หนึ่งก่อนถูกไหมคะ

ต้องไปขออนุญาตที่ศาลนะคะพูดตรง
คือเขาต้องไปด้วยอะ ต่อให้ที่นั่นเต็ม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรอันนี้คือที่คุณมดจำได้คือ
ออกจากห้องขังที่โรงพักแล้วเข้าเรือนจำเลย
แล้วอยู่ในเรือนจำห้าวันถูกต้องตามข่าวนะคะ
ในระหว่างห้าวันมีใครมาแจ้งอะไรคุณไหมคะ?
ไม่มีครับนอกจากเรานั่งรอฟังเสียงชื่อของเรา
ประกาศออกลำโพงครับว่ามีญาติมาเยี่ยมแค่นั้น ซึ่ง

แล้วได้คุยกันไหมว่าเอ๊ะเดินเรื่องถึงไหนตำรวจบอกว่าอะไร ไม่ได้ไม่

น่าจะออกอาทิตย์นี้แหละวันสองวันนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้สรุปแล้วเนี่ยคดีของคุณมดเนี่ยมันจบที่ตรงไหนคะ
พอผมออกจากเรือนจำแล้ว
วันจันทร์ผมก็ไปที่คุมประพฤติ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งเราบอกว่าผลตรวจจากโรงพยาบาลมาแล้วนะ
ไม่มีสารเสพติด ครับ
แล้วก็บอกเราว่าสิ้นเดือนให้มารับเงินประกันคืน อืมแค่นั้นแล้วผมก็ยังถามว่าแล้วพี่แล้วประวัติผมเนี่ยจะทำยังไง เขาบอกว่าเดี๋ยวลงส่งเรื่องให้คณะอนุ อืม แค่นั้นผมก็นึกว่ามันจบไป แล้วเพราะว่าผลตรวจออกมาแล้วอะไรเงี้ยครับ อืม อ่า อืม อืม อืมมันมีสองอย่างนะคะอย่างแรกคือว่าเท่ากับว่าที่คุณถูกกล่าวหามันไม่ใช่เพราะตรวจแล้วไม่มีสารเสพติด อ่าสองคือ ที่ขังไป อะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาพูดเรื่องที่ขัง ไปนะ ครับ อืม
อือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
วันนั้นก็ไม่เคยตรวจสอบเลยใช่ไหมคุณมดว่าเอ๊ะประวัติเรายังไงตำรวจคุยกับเรายังไง
ทำคดีให้เราคือไม่มีการติดต่อใดกับตำรวจเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับก็คือเรานึกว่าจบแล้วกับที่บ้านก็คิดว่ามันจบแล้วครับ
เพราะว่าเราก็รับเงินประกันคืนแล้วอย่างนี้
จากวันนั้นจนมาพึ่งเนี่ยเพิ่งจะรู้ว่ามันไม่ได้จบ

เล่าให้ฟังหน่อยไอ้วันที่รู้ปัจจุบันเนี่ยยังไงคะ
ก็คือเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับมีพี่ที่บริษัทเนี่ยเขาเรียกเราไปบอกว่า
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราต้องเขียนใบลาออกนะ
เพราะว่าบริษัทตรวจเจอว่าเรามีชื่อในทะเบียนประวัติอาชญากร
ผมก็ตกใจแล้วก็ขอพี่เขาดูเอกสารอย่างนี้ครับ
เขาก็ถ่ายเฉพาะหน้าของเราให้ดูแล้ว มันก็มีชื่อเราขึ้นอยู่
แล้วก็ถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ห้าสาม สภ.ชลบุรีข้อหาเสพยาเสพติด
เราก็เลยอ๋อเลยก็คือตั้งแต่ หลายปีที่แล้วครับที่เราเคยโดนจับอืม
แล้ว เราเดินเรื่องยังไงต่อเพราะว่าคุณต้องตกใจแน่

ก็อธิบายให้พี่เขาฟังก่อนนะครับแล้วก็
พี่เขาก็บอกว่าให้เราไปหาเอกสารมายืนยันว่าเราไม่ผิดจริง
เราก็ไปที่คุมประพฤติวันจันทร์ที่สิบห้าผมไปคุมประพฤติเลย
แล้วก็คุมประพฤติก็ออกหนังสือรับรองมาให้เรา ครับ
อันนี้ จริงเขาขั้นตอนเขาถูกไหมคะ?
คือถ้ามีใครโดนอย่างคุณมดทำไงแบบเฮ้ยไม่ได้ผิดแต่ประวัติยังอยู่
แต่อย่าลืมนะคะเขาไม่ได้ผิดด้วยนะ
ก็ก่อนที่จะไปไม่ผิดและประวัติยังอยู่
ก็จะฝากนิดนึงค่ะว่าถ้ากรณีที่ตัวเองถูกจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
สิทธิการประกันตัวเนี่ยขอประกันยื่นไปก่อนเลยค่ะ
พนักงานสอบสวนท่านจะใช้ดุลพินิษฐ์ในการให้ประกันหรือไม่ประกันก็
ก็คุยกับท่านเลยว่าเราขอประกันตัวก่อน
ก่อนที่จะให้การก่อนที่จะทำอะไรอย่างอื่นเนี่ย
ใช้สิทธิให้อิสรภาพกับตัวเองก่อน
นะคะอันดับแรกเลยเราคงยังไม่สามารถประกันตัวเองได้แน่นอน

บอกให้พนักงานสอบสวนหรือพนักงานจับกลุ่มแจ้งญาติเรา
แจ้งญาติแล้วว่าเนี่ยติดต่อญาติให้หน่อย
แล้วก็บอกญาติว่ามาทำเรื่องประกันตัวให้หน่อย
ก่อนที่จะเซ็นเอกสารหรือจะทำอะไรต่างเนี่ย
สิทธิของท่านคือหนึ่งโทรให้ตำรวจแจ้งญาติให้หน่อย
แจ้งญาติเสร็จบอกมาทำเรื่องประกันก่อน

แล้วก็ดุลพินิษฐ์ในการให้ประกันไม่ประกันมันมีหลักเกณฑ์ตามกฎหมายอยู่แล้ว อ่า
ถ้าเรามีหลักประกันมีเงินสดมีอะไรก็ตามที่พนักงานสอบสวน
เขาเห็นว่าสมควรที่จะปล่อยตัว
เขาก็ปล่อยได้เลยโดยไม่ต้องไปรอฝากขังรออะไรอย่างนี้นะคะ
ทีนี้อันดับแรกที่เราต้องทำคืนนี้
ประวัตินะคะกำลังพูดถึงเรื่องทะเบียนประวัติ

ทะเบียนประวัติกำลังจะบอกว่าเราเนี่ยมีคดีเดียว
ตอนนี้ทุกคนอาจจะมีประวัติมีประวัติ

ประวัติตัวเองยังอยู่แล้วมันยังเป็นผลร้ายกับตัวเองไหม
ไปตรวจสอบประวัติตัวเองก่อนนะคะ

ถึงว่าปัจจุบันนี้คดีเราเป็นยังไง

แล้วก็ให้เขาลบประวัติให้นะคะหรือคดีถึงที่สุดแล้ว

หรือตอนนี้กฎหมายออกมาใหม่ไอ้สิ่งที่ทำไว้มันผิด

มันก็จะมีหลายแบบนะคะก็จะแยก
ขอได้ ที่สพที่มีคดีขึ้น ขอได้

เดี๋ยวจะหาคำตอบให้ด้วยนะคะว่าเอ๊ะทำไมจากทำไมจากโรงพักแล้วไปเรือนจำ
เดี๋ยวพยายามหาคำตอบให้ช่วงโฆษณานะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีการเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันอาจจะตั้งข้อสังเกตได้นะคะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของกรมคุมประพฤติใช่ไหม ครับ
อาจจะเป็นขั้นตอนของกรมคุมประพฤติเพราะว่าตอนเอกสารที่เซ็นเนี่ย

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าที่ทางครอบครัวติดต่อก็คือติดต่อว่าไปขอ

ใช่ไหมคะน่าจะเป็นขั้นตอนนั้นแหละเพียงแต่ว่าตอนที่คุณเข้าไปในเรือนจำเนี่ยมัน

มันคืออยู่ในแบบไอ้ที่มันมีลูกกงแล้วใช่ไหมคะ?

แต่อันนี้เดี๋ยวขอเว้นไว้ก่อนนะมันเป็นข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวไม่มีเวลาในกรณีเรื่องของประวัติ
ประวัติพอเสร็จแล้วเนี่ยเดินเรื่องเดินเรื่องยากไหมคุณมด

ไปโรงพักสองวันไปวันแรกเขาบอกว่าหาสำนวนไม่เจอ
ไปวันที่สองเขาก็บอกคำเดิมว่าหาสำนวนไม่เจอ
แต่ผมไปถ่ายสมุดคุมส่งสำนวนให้อายการ
ชื่อของผมมันจะมีเลขที่มีเจ้าหน้าที่อะไรเสร็จรับ
ผมก็เอาตรงนั้นไปถามที่อายการจังหวัด
เขาก็หาให้เราตั้งแต่๕๓ยันปี๕๕
ก็ไม่มีชื่อเราในสมุดคุมส่งสำนวน ของอายการ ครับเราก็เลย
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว
ก็เลยร้องทางเพจ ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถที่จะติดต่อโฆษกวิราชัยได้
คือเรื่องมันมาจากสุดท้ายแล้วคือมันต้องกลับมาร้องแบบ
คือเพื่อแบบใครก็ได้ติดต่อให้หน่อยใช่ไหม
แล้วคุณได้กลับไป เจ้าของสำนวนสมัยตอนคุณอายุสิบเก้าเขาอยู่ที่เดิมไหม

อยู่ที่เดิมครับ เจ้าของคดีก็อยู่ที่เดิมครับ อยู่ที่เดิม

เจอวันจันทร์วันเดียวครับที่ไปครั้งแรก

เขาเรียกเราเข้าไปคุยในห้องนะครับ
แล้วก็บอกเราว่ามันนานแล้วยังหาไม่เจอไม่รู้เอกสารอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ

ก็มาเจอตอนร้องท่านวิราชัยนะครับ
ไม่เป็นไร ไปเองไม่เจอนะ

ทีนี้ได้ทวงถามไหมคะว่าเขาต้องเรียกอะไรค่าชดเชยใช่ไหม
ชดเชยมันเป็นยังไงหรือคุณเอาผิดกับใครได้บ้าง
เคยถามแล้วครับแต่เขาไม่ได้แจ้งอะไร
ทางตำรวจก็ไม่ได้บอกว่าจะชดเชยหรืออะไรยังไงเรา
ไปคุ้มครองสิทธิ์เขาก็บอกว่าเราไม่เข้าข่ายของพรบ.
จนถึงตอนนี้ประวัติคุณมดถูกลบแล้ว

แต่ว่ามันค้างอยู่อย่างนั้นมาตั้งแต่ตอนเราอายุสิบเก้า ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ตำรวจมาเจอหน้ากันแล้วใช่ไหม
ที่เป็นข่าวเนี่ยเจอหน้ากันแล้วก็เขาก็เอ่ยปากขอโทษ
เรื่องของกรมคุ้มครองสิทธิ์อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ชดเชยทั้งหมด
เพราะเมื่อสักครู่นี้เราเรานอกรอบนะคะ
เราได้เช็คกับทางทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็บอกว่าน่าจะได้
แค่ตอนที่ติดคุกอยู่เจ็ดวัน ส่วนที่ประวัติอยู่เจ็ดปีเนี่ย
ไม่เข้า คือความหมายคือไม่เข้า
ซึ่งอันนี้คือคำตอบเดียวกันกับที่คุณมดได้รับป่ะ

แต่เมื่อสักครู่นี้ทางทีมงานก็ลองคุยนะคะ
บอกว่าเอ๊ะแต่ว่ามันมีค่าเสียโอกาสอยู่นะ
จะเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจมันสามารถยังไง
ทางกรมก็บอกว่าเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วอาจจะอาจจะให้พิจารณาด้วย
แต่ก็ไม่ทราบนะคะเพราะได้รับการแจ้งส่วนตัวมาแล้ว
มันไม่เข้าใช่ไหม เอางี้ยังไม่ถามเขายังไม่ถามเขา ใช่ครับ
ถ้าเป็นทนายโก้แนะนำฟ้องไหม?
ก็ตอนนี้เห็นข่าวมาออกมาขอโทษใช่ไหมคะ
แต่ว่าในส่วนขอโทษก็ขอโทษไป

ดูแล้วก็คงจะออกมารับผิดชอบมั้งคะ

จะต้องเป็นคนส่งลบประวัติไปที่กองทะเบียนนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยก็จะไม่ทราบหรอกว่าท่านส่งหรือยังไม่ส่ง
เพราะทุกคนก็ไม่รู้ว่าต่อไปขั้นตอนต่อไป

จริงก็ไม่รู้ว่าประวัติตัวเองจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ตรงนี้ท่านมีคดีเดียว
พนักงานสอบสวนมีไม่รู้กี่คดี

ในขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาว่ายังไม่ถูกลบ
หรือยังไม่ถูกทำประวัติให้มันเป็นปัจจุบัน

เพราะฉะนั้นท่านไปยื่นหนังสือ

แล้วท่านก็จะทราบว่าวันนี้ท่านมีประวัติไหม

ถ้ามีการกระทบสิทธิ์ของเรานะคะการที่ท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่แล้วมากระทบสิทธิ์กับเราทำให้เราเกิดความเสียหายเนี่ย เราก็สามารถที่จะฟ้องคดีได้นะ คะ ค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวให้เขาตัดสินใจก่อน ขอนิดเดียวคำถามสุดท้ายสั้น
เป็นไปตามข่าวเป๊ะเลยไหม

มันเกิดจากเจ้าหน้าที่เดิน
เขาเรียกอะไรเดินเอกสารหรือเดินสำนวน

แล้วเจ้าของคดีก็ไม่รู้เรื่อง

คือคนที่เดินเอกสารกับคนที่ทำคดีเนี่ย
ไม่รู้กันว่าเอกสารอยู่ไหนตัวไหน

คือผ่านไปแล้วแต่ยังเล่าให้เราฟังได้
เพราะเพิ่งมารู้ตัวหลังจากผ่านมาเจ็ดปีเหมือนกัน
ว่าประวัติตัวเองยังอยู่ในประวัติ

หมดเวลาของรายการเดี๋ยวค่อยปรึกษาหลังรายการว่าเอาไม่เอานะ

พบกับคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนวันนี้สวัสดีค่ะ